เดียกันดีกว่าคุณผู้ชมค่ะพูดถึงลูกสาวของแม่แม่ในวงการบันเทิงนี้นะคะ
บอกเลยหลายบ้านน่ารักกันทุกบ้านเลยน่าเอ็นดูทุกบ้านเลย
โดยเฉพาะเด็กผู้หญิงเนี่ยเวลาทำกิจกรรมเนี่ยมันตะมุตะมิคุณผู้ชมค่ะ
หน้าตาน่ารักด้วยแล้วก็แบบว่าท่าทางด้วยขี้อ้อนด้วยนะฮะ
แต่ว่าบอกเลยว่าบ้านนี้แสบสนปนความขี้อ้อนมาครบรถเลยนะคะ
น้องเดมี่นั่นเองนะคะโดยเฉพาะเรื่องการกินน้องถนัดมากเลย
เพราะว่าเป็นเด็กที่รักการกินสุดเลยนะคะ
อย่างในมือที่น้องถืออยู่นี่นะคะนี่จะบอกเลยเครปนะจ๊ะ
นั่งกินในคาซีสบนรถเนี่ยช่วงนี้พอออกข่าวไงให้เด็กนั่งคาซีสใช่ไหม
นั่งกินแบบชิลสุดเลยปุ๊บปั๊บหยิบเข้าปากแบบสบายใจเฉิบไม่มีหกเลอะเทอะเลยนะคะ
อันนี้เขากินขนมหรือเพ้นหน้าคะ อันนี้กินค่ะ
เน้นกินแบบว่ารับแบบเต็มอรรถรส

เป็นเมนูโปรดน้องเดมี่ชอบมาก
เรียกได้ว่าเป็นตำนานเดมี่เคลือบช็อกโกแลตเลย

ยิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์

นี่แหละค่ะตำนานเดมี่เคลือบช็อกโกแลตจัดเต็มจริง
แล้วคือไม่ได้เต็มปากอย่างเดียวก็ไหนจะเลอะ

คุณแม่เขาสวยใช่ไหมล่ะนี่แล้วตอนนี้คุณแม่กำลังท้องอยู่นะฮะ
ก็เลยช่วยคุณแม่ลีเดียดูแลน้องตัวน้อยที่อยู่ในพุง
ด้วยการทาครีมทาเช้าทาเย็นให้คุณแม่นะ
พุงคุณแม่เนี่ยจะได้สวยนะคะ
แล้วก็น้องเดมี่เนี่ยเขาเตรียมตัวเป็นเจเจแล้วนะคะ
ก็ต้องฝึกไว้รอดูแลน้องนั่นเองนะคะ
นิดนึงคุณผู้ชมพอพูดถึงลูกสาวแล้ว

เห็นเซตภาพล่าสุดกันป้าที่คุณแม่ลีเดียเขาโพสต์ผ่านโลกโซเชียล
คุณดูนี่คือกาดอกจันทร์ว่านี่คือคุณคนท้อง
แล้วคือกาดอกจันทร์ว่าเป็นคุณแม่ลูกสามนะจ๊ะ
ไม่ให้ซูดปากได้ไงไหวดูสิคะ
แต่ละภาพเนี่ยโอ้ยนี่ท้องลูกคนที่สามจริงหรือเปล่า
ก็ต้องบอกเลยว่าตั้งแต่คุณลีเดียท้องมานี่นะ

คือก่อนท้องเนี่ยคุณลีเดียเขาออกกำลังกายเยอะอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นตอนท้องเนี่ยทุกอย่างมันจะเพอร์เฟคเป๊ะมากเลย
เรื่องความสวยไม่ต้องพูดถึงไม่ลดลงแน่นอนนะคะ

ว่าคุณลีเดียจะคืนร่างกู้ร่างได้ไวได้เป๊ะขนาดไหนนะคะคุณแม่
เป็นตัวอย่างที่ดีในการดูแลตัวเองของแม่แล้วก็ของสาวทุกคนเลยค่ะ
ถึงท้องอยู่แต่ก็ออกกำลังกายไงคุณผู้ชมค่ะ
ก็ขอให้คุณแข็งแรงทั้งคุณแม่แล้วก็คุณลูกแล้วกันนะคะ